สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเชื่อว่าคนไทยที่ยังก่อติดคดีของคุณตังโมเนี่ย

จนล่าสุดมีการเปิดเพจใหม่มาอีกอันหนึ่ง

ทนายตั้มเขาบอกเขาจับโป๊ะได้ว่า

หรือว่าคุณราชาไฮเดอร์ที่อยู่ต่างประเทศ

ถ้าไปดูในเพจใหม่ก็คือ Happy Melon Official เนี่ยนะฮะ
เขามีการโพสต์รูปที่เป็นคุณตังโมมีแผลคุณผู้ชมครับ
นี่ครับ เหมือนจะเป็นแผลที่ดวงตา
สองข้างเลยป่ะน่ะ สองข้างเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนี่แล้วก็ตรงแก้มด้วยนะ

จะมีรอยแดงรอยช้ำแบบนี้เขียนข้อความไว้ว่า
สภาพหนูวันที่โดนทำร้ายร่างกายแต่จากฝีมือใคร
แล้วก็เครื่องหมายคำถามชี้แจงให้หน่อยได้ไหมไอ้เพื่อนรัก
ไอ้เพื่อนรักเนี่ยเป็นคำทิ้งท้ายที่มีทุกโพสต์เลย ใช่
มีทุกโพสต์ที่โซเชียลของคุณแตงโมกลับมาเคลื่อนไหวอีกรอบหนึ่ง
เหมือนพยายามพุ่งเป้าไปที่คนที่ถูกอ้างว่าเป็นเพื่อนรัก
เหมือนรอยเล็บเลย เออ โดยก่อนหน้านี้สี่โมงครึ่งครับประมาณสี่โมงครึ่งเมื่อวานนี้มีคลิปหนึ่งถูกโพสต์
เป็นคุณแตงโมนั่งอยู่หัวเรือสปีดโบสต์

ก็คือเป็นวันที่เกิดเหตุเลย

กุมภายังมีผ้าคุมเอวอยู่นะ
แล้วก็หันมาคุยกับคนในเรือด้วยสีหน้ายิ้มแย้มพร้อมข้อความว่า
ขนาดนั่งเรือเล่นคลื่นยังกระแทกขนาดนี้
แล้วเราจะไปปัสสาวะท้ายเรือได้เหรอ
แล้วก็เครื่องหมายคำถาม แล้วก็ทิ้งท้ายใช่ไหมเพื่อนรัก
เนี่ยไม่รู้ส่งข้อความนี้ไปถึงใครครับลองไปดูเต็มหน่อย
พอบ่ายสองโมงกว่าเมื่อวานนี้ครับ

เชื่อว่าเป็นต้นขาคุณแตงโมแล้วก็อ้างว่า
เป็นต้นขาของคุณแตงโมที่มีรอยฟกช้ำเขียว
พร้อมกับแคปชั่นว่าขาเราเจ็บ
เราจะไปนั่งยองฉี่ท้ายเรือได้อย่างไรนะไอ้เพื่อนรัก
แสดงว่าเจ็บมาก่อน เจ็บมาก่อนลงเรือ นั่นน่ะสิ
ครับจนบ่ายโมงครึ่งครับ
ตอนบ่ายโมงครึ่งก็โพสต์รูปภาพ
แล้วมีข้อความว่าแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที
ก็คือตอนสองทุ่มสามสิบห้านาที
นี่คือรูปสุดท้ายที่หนูถ่ายคืนนั้น
แล้วใครถ่ายตอนสี่ทุ่มสิบสามให้เธอจ๊ะ
ไอ้เพื่อนรักอันนี้โพสต์หนึ่ง
ตอน สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีครับมีอีกภาพหนึ่งครับ
เป็นภาพผู้หญิงสองคนนั่งท้ายเรือ

คนที่นั่งอยู่ท้ายเรือก็คือ
พวกเธอไอ้เพื่อนรักตั้งแต่สองทุ่มสี่สิบห้า

ถ้าใครอยากเห็นภาพสุดท้ายในเครื่องโม
เดี๋ยวจะลงให้ดูกันนะคะ

มีการโพสต์ภาพของคุณกระติกที่
มีอิริยาบทต่างบริเวณท้ายเรือที่อู่จอดเรือ

แล้วเวลาเก้านาฬิกาสี่สิบสี่นาที
มีภาพคุณโรเบิร์ตอันนี้ฮะ
คุณโรเบิร์ตขณะขับเรือและในมือถือแก้ววาย

ถ้าอยากรู้ว่าหนูไปไหมต้องตามต่อค่ะ

มีรูปอะไรรูปมีดเหรอหรือรูปอะไร

อะไรแดงฮะ มีด เป็นมีดไหมคะ

คุณแซนกับกระติกกำลังดูโทรศัพท์มือถือ

ก่อนเผาเราปิดเฟสเรา

แล้วก็มีอิโมจิเหมือนเดิมพี่เบิร์ต

ตอนนี้คนติดตามหนึ่งล้านสองแสนคนแล้วครับ

อยากรู้กันนะว่าจะโพสต์อะไรนี่จะล้านสามแล้วนะ อยากรู้ว่าใคร เป็นคนโพสต์ใครเป็นคนที่สวมรอยเข้าไป นี่ ผู้ติดตามล่าสุด โอ้
ถ้าเกิดดูณเวลาปัจจุบันเลยคือหนึ่งล้านหกแสนสี่พันนะ คือคุณผู้ชมครับ

ไม่รู้ แต่ภาพเนี่ยมันใช่ ภาพเนี่ยมันใช่ ค่ะ อ่า แล้วเป็นภาพที่
ก่อนนั้นเนี่ยเราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ อ่าใช่ และไอ้เนื้อหา ค่ะ
แคปชั่นเนี่ยใช่หรือเปล่าไม่รู้แต่ภาพเนี่ยมันใช่บนเรือ
แล้วทำไมเนี่ย ภาพมันมาเล่าเรื่องย้อนหลังในวันนี้ได้
แล้วเชื่อว่าภาพเหล่านี้ ภาพเหล่านี้น่าจะอยู่ในมือถือของ คือฟังแล้วขนลุก
ใครสักคนบนเรือนี่แหละแต่หลุดมาได้ยังไง ทำไมภาพมันมาเล่าเรื่องได้